เขยิบจากจตุจักรมาข้างมีสวนสมเด็จย่า
ซึ่งเป็นสวนสาธารณะหลายคนก็ชอบไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน
วันนั้นใครไปคงไม่ได้พักผ่อนและไม่ได้หย่อนใจด้วย
เพราะว่ามีกลุ่มแรงงานต่างด้าวสองกลุ่ม
เปิดศึกตะลุมบอลกันอยู่คือสถานที่มันใกล้กันเลยนะคะ
ถึงขั้นเอามีดออกมาแทงกันจนมีคนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
นี่คือหนุ่มวัยรุ่นชาวต่างด้าวที่นอนหายใจโรยรินอยู่
เพราะว่าถูกมีดเนี่ยแทงเข้าไปที่ใต้ราวนมด้านซ้ายนะคะ
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือ
มีเพื่อนร่วมชาติที่มาด้วยกันช่วยประถมพยาบาลอยู่ใกล้
เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ามาเตะบอลในสวนสาธารณะค่ะ
ทีนี้จังหวะจะเดินทางกลับที่พักย่านบางกะปิก็เดินมารอรถเมย์
มีกลุ่มชาวต่างด้าวอีกกลุ่มนึงเดินตรงรี่เข้ามาเลย
แล้วก็ตะลุมบอลชกต่อยเขาทันที
ต้องรีบวิ่งหนีกลับเข้ามาในสวนสาธารณะ
จากนั้นชาวต่างด้าวคนหนึ่งชักมีดออกมา
แล้วก็แทงเพื่อนเขาจนได้รับบาดเจ็บไปสองคน
คนแรกเนี่ยถูกแทงใต้ระดมอาการสาหัสก็คือคนนี้ที่นอนหายใจรวยรินเนี่ยนะคะ
อีกคนถูกแทงด้านหลังถากก็บาดเจ็บเล็กน้อย
จนกระทั่งกู้ชีพของโรงพยาบาลวิภาวดีมาถึง
รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวคนเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
ตำรวจโรงพักผนโยธินเจ้าของท้องที่
ก็นำตัวชาวต่างด้าวที่เป็นเพื่อนคนเจ็บ
ไปตรวจสอบพาสปอร์ตตรวจสอบหนังสืออนุญาตทำงาน

จะได้ติดตามตัวกลุ่มชาวต่างด้าว
กลุ่มที่เป็นคนทำร้ายเนี่ยมาติดตามดำเนินคดีให้ได้